คุณผู้ชมครับในช่วงนี้ผมมีเหตุการณ์ระทึกให้คุณผู้ชมติดตามกันนะครับ
อย่างที่บอกว่าอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกที่ทุกเวลาดังนั้นต้องไม่ประมาทจะดีที่สุด
และเราก็หวังว่าอุบัติเหตุนั้นน่าจะลดลงเรื่อยๆ
ครั้งนี้เกิดขึ้นบริเวณทางขึ้นลงเขาที่ปราจีนบุรีนะครับ
รถติดยาวเหยียดหลายสิบกิโลเมตร ประชาชนวิ่งกันแตกตื่นหนีตายอลหม่านครับ
เพราะว่ารถสิบแปดล้อเนี่ยเบรกแตกชนทีเดียวแปดคันรวด
ไปดูวินาทีรอดตายครั้งนี้กันครับ

ถนนตอนนี้ไม่ใช่ที่ปลอดภัยแล้ว
สังเกตนะครับคนที่ขี่รถจักรยานยนต์เนี่ย
จะทิ้งรถนะครับพร้อมจะกระโดดลงข้างทาง
นั่นน่าจะเป็นทางที่ปลอดภัยที่สุดณวินาทีนั้น

นาทีเกิดอุบัติเหตุรถพ่วง สิบแปด ล้อเฉี่
ที่เฉียวชนรถคันอื่นทั้งหมด แปด คัน จังหวัดปราจีนบุรี
เหตุการณ์เกิดขึ้นเช้าวันจันทร์ที่ผ่านมาครับ
ผู้คนที่สัญจรผ่านไปผ่านมาก็วิ่งหนีตายอลหม่าน
คนที่โพสต์คลิปนี้เขียนข้อความเล่าสั้นๆบอกว่า
รถบรรทุก สิบแปด ล้อเบรกแตก ชน แปด คันรวดดีนะ ที่เราไม่เป็นไร
ด้านร้อยตำรวจเอกนพขันธ์รัตเนตรนะครับร้อยเวรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรวังของแดน

เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนสาย สามศูนย์สี่ กบินบุรีนครราชสีมา
ทางขึ้นลงเขาศาลเจ้าพ่อปู่โทนครับ
รถยนต์ถูกเฉี่ยวชนเสียหายรวม แปด คัน พบผู้บาดเจ็บ เก้า ราย โดยคันต้นเหตุก็คือเป็นรถบรรทุกพ่วง สิบแปด ล้อฮีโน่หัวสีขาวนะครับ ทะเบียนตัวแม่คือ
สองแปดเก้าเก้า อุดรธานี ทะเบียนตัวพ่วงคือ เจ็ดศูนย์สามแปดหกเจ็ด อุดรธานีครับ
มีนายทองสาวันสืบอายุ ห้าสิบสอง ปีเป็นคนขับ ถูกอัดติดคาซากรถ
หลังจากพุ่งชนรถบรรทุกพ่วง สิบแปด ล้ออีกคันหนึ่ง
สภาพหน้ารถก็พังยับเยินนะครับ
อกจากนี้ก็มีรถกระบะถูกเฉียวชนห้าคัน
แล้วก็จักรยานยนต์ของตำรวจสายตรวจสถานีตำรวจภูธรวังขอนแดงอีกหนึ่งคัน
แต่ละคันก็กระเด็นกระจัดกระจายกันทั่วถนนครับ
อุบัติเหตุครั้งนี้ทำเอารถติดยาวเกือบ สิบ กิโลเมตรนะครับ
และเจ้าหน้าที่ก็ใช้เวลาเคลียร์ทางกว่า หก ชั่วโมง
สอบถามคนขับเนี่ยระบุว่าขับรถบรรทุกน้ำตาลทรายมาเต็มคันจากอุดรธานี
ตั้งใจจะไปส่งที่จังหวัดชนบุรีครับ
พอมาถึงทางขึ้นลงเขาที่ลาดชัน ระบบเบรกไม่ทำงานนะครับ
จึงพยายามประคองรถเพื่อลงทางฉุกเฉินที่อยู่ห่างไป ห้าร้อย เมตร
แต่รถเกิดไปเฉียวชนกับรถคันอื่นที่วิ่งสวนทางมาแทน
แล้วก็เหตุการณ์ก็เป็นแบบที่เห็นนี่แหละครับ
ฟาดหัวออกมาเลยนะครับเบี่ยงโดนไหลทางแล้วก็คนวิ่งหนีตายกันนะครับ